คุณผู้ชมเป็นเรื่องของพระสองรูป
พระหนุ่มเขาไปเรียกลุงนะลุงนะไปฉันเช้าครับ

หลวงน้ำไม่พอใจมีเรื่องชกต่อยกันกับพระหนุ่ม
แต่ว่าด้วยความที่อายุมากกว่าสู้ไม่ได้
เอาเหล็กเนี่ยไปหวดศีรษะของพระหนุ่มจนมรณภาพคาวัดเลยครับ
ตำรวจสพละแมจังหวัดชุมพรไปควบคุมตัวนายจตุรนเทศพิทักษ์อายุ ห้าสิบหก ปี
ไปยังวัดสมสิริหมู่ห้านะครับ
ตำบลทุ่งหลวงอำเภอละแม่เพื่อไปชี้จุดเกิดเหตุเพราะว่า
เขาไปทำร้ายร่างกายพระรุ่งตะวันระวิวันโนอายุ ยี่สิบสอง ปี
เป็นพระลูกวัดสวมสิริจนบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
จาตุรนเนี่ยเป็นอดีตพระนะครับถูกจับศึกแล้วก็เลยกลายเป็นผู้ต้องหาก็คือนายจตุรน
การจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องมาจากว่า
พระจตุรนหรือว่านายจตุรนเนี่ยนะฮะเขาเป็นอดีตพระลูกวัดที่วัดเดียวกัน
ไปก่อเหตุทะเลาะกันกับพระรุ่งตะวันเป็นพระหนุ่มขณะที่บวชเป็นพระด้วยกัน
ปมก็คือว่าพระรุ่งตะวันอายุ ยี่สิบสอง ปีเนี่ยเดินไปเรียกพระจตุรนที่นอนหลับในกุฏิเพื่อไปฉันเพล
จากนั้นก็เดินกลับไปที่หอฉันรอสักพักหนึ่งพระจตุรนเห็นว่าก็ยังไม่มาเลย
ทำให้ทางด้านของพระหนุ่มที่ว่าเนี่ยนะฮะก็เลยต้องเดินไปเรียกพระจตุรนอีกรอบหนึ่ง
แต่คนนี้พระจตุรนนั้นตื่นขึ้นมาแล้วแสดงความไม่พอใจเหมือนคนแบบเพิ่งตื่นนอน
อารมณ์ไม่ดีหงุดหงิดเกิดการโต้เถียงกันจะเรียกทำไมทะเลาะกันถึงขั้นกับชกต่อยกัน
แต่ว่าพระจตุรนนั้นซึ่งเป็นพระที่อายุเยอะกว่าสู้แรงของพระหนุ่มก็คือพระรุ่งตะวันไม่ไหว
เสียเปรียบครับนะฮะกระทั่งชาวบ้านก็ที่เขาไปช่วยงานศพเขาเห็นเข้าไปห้ามปรามแล้วก็แยกทั้งคู่ออกจากกัน
ทางด้านของพระจตุรนนั้นดักรออยู่ริมทางอยู่แล้วพอออกมาปุ๊บโอ้
เอาท่อแป๊บเป็นเหล็กแป๊บยาวสักหนึ่งเมตร
วดไปที่ศีรษะของพระรุ่งตะวัน
ยังไม่ยั้งท่ามกลางสายตาของญาติโยมในวัดมากมาย
พระรุ่งตะวันล้มลงไปนอนชักดิ้นชักงอกับพื้นครับ
จากนั้นก็ต้องเรียกหน่วยกู้ภัยนำตัวไปส่งโรงพยาบาล
แต่อาการหนักมากครับ
ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาเพราะว่ามีเลือดออกในสมองมาก
แล้วก็มรณภาพในช่วงบ่ายของวันเดียวกันเลย
แน่นอนตำรวจก็ตามจับกลุ่มตัวพระผู้ก่อเหตุจับศึกไป
ก็คือเป็นนายจาตุรนเทศพิทักษ์อายุห้าสิบหกปี
ก็กลายเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตายไปแล้ว